สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ
มีการจัดทำเรื่องของการระดมความคิดเห็น

รวมทั้งเรื่องของพฤติกรรมการใช้ไฟก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย

ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน

เป็นกระบวนการที่มีความสำคัญในการวางแผน
พัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ
โดยค่าพยากรความต้องการไฟฟ้าที่มีความแม่นยำ
จะช่วยให้การวางแผนและการลงทุนด้านการจัดการไฟฟ้า
เป็นไปอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ
ปัจจุบันสภาวะด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี

ทำให้การใช้ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
จึงจำเป็นต้องปรับปรุงข้อมูลให้สอดคล้อง
กับสถานการณ์และปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไป

ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
โครงการรถไฟความเร็วสูง
โครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก

เช่นพฤติกรรมของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย

ผลิตไฟฟ้าใช้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา

เพื่อว่ามีวัตถุประสงค์สองประการ

ทางสนพและคณะทำงานพยากร

ส่วนที่สองวัตถุที่สองที่วัตถุประสงค์ที่สอง
ก็คืออยากจะรับฟังความเห็นด้วยเช่นกัน
ว่าสมมุติฐานที่ใช้

มีปัจจัยอื่นที่อยากจะแนะนำหรือไม่
สำหรับความคิดเห็นที่ได้จากเวทีสัมมนาครั้งนี้

เสนอต่อคณะอนุกรรมการพยากร

และจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ
พิจารณาและใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน
ในการวางแผนและกำหนดนโยบายด้านไฟฟ้าของประเทศ